คุณผู้ชมคะมาดูปัญหาคนกรุงที่ต้องเจอกันหน่อย
ตอนนี้เชื่อว่าหนึ่งในอุปกรณ์คู่ใจของคนกรุงคือ

ว่าโอ้โหตื่นเช้าขับรถมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในทะเลหมอกนะคะ
รู้สึกเหมือนหมอกลงอากาศน่าจะดีแน่
ล้วนเลยค่ะฝุ่นทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เขาบอกไว้เลยนะคะว่า
สถานการณ์ฝุ่นในกรุงเทพเนี่ยที่เกินค่ามาตรฐานเนี่ยนะสิบห้าพื้นที่
จะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไปอีก
ไม่ใช่วันแต่เป็นเดือนค่ะ

โดยเฉพาะแนวสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยตัวดีเลยนะคะ
กรมควบคุมมลพิษก็ออกมารายงานสถานการณ์
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมค่ะ
พื้นที่ริมถนนเนี่ยเขาตรวจวัดได้ระหว่างห้าสิบแปด

คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับที่
เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
เพราะว่าค่ามาตรฐานเนี่ยมันคือ

แต่นี่วัดมาขั้นต่ำก็ห้าสิบแปดเข้าไปแล้ว

พื้นที่มี ห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อย ไมโครกรัม
ส่วนพื้นที่ทั่วทั่วไปตรวจวัดได้ระหว่าง สี่สิบหก

เกินค่ามาตรฐานไป สิบห้า พื้นที่ค่ะ
นายประลองดำรงไทยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษบอกว่า

มันจะขึ้นขึ้นลงไปอีกสักระยะหนึ่งเลย

ค่าฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย
มันเพิ่มขึ้นจนเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
เป็นเพราะว่าสภาพอากาศปิด

เหมือนที่คุณปาเคยบอกเอาไว้ว่า

แล้วก็ปกคลุมเราอยู่แบบนี้ไม่ไปไหนเลยค่ะ

นำรถแรงดันสูงไปฉีดพ่นน้ำในพื้นที่
ส่วนการแก้ปัญหาในอนาคต
กรมควบคุมมลพิษเขาก็เสนอในที่ประชุม

มีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอยู่ด้วย

เพื่อขอให้ลดปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดริมถนน
เพราะว่าสาเหตุของมลพิษแล้วก็ฝุ่นควันไอเสียเนี่ย
มันมักจะเกิดขึ้นตามแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านะคะ

อยู่ที่ริมถนนกาญจนาพิเศษเขตบางขุนเทียน

แล้วก็ริมถนนดินแดงเขตดินแดงค่ะ
นะคะเรายังต้องอยู่กับสภาพอย่างนี้กันไปอีกนะ

แต่ว่าไม่กล้าสูดหายใจ เข้าไป ลึกเลยอะ ใช่ ค่ะ